คุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นคลิปที่ถ่ายภาพไว้ได้นะครับ

ไปที่กลางตลาดอูทองที่จังหวัดสุพรรณบุรีจากนั้นนะฮะ
ก็ไปด้อมมองอยู่หลังร้านขายสังขพันธ์ในซอยแถวนั้น
แล้วก็หยิบฉวยบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของสุภาพสตรีมาด้วย
นั่นก็คือชุดชั้นในนั่นเองนะฮะ

โอ้โหพอคลิปนี้เผยแพร่ไปในโลกโซเชียลนะครับ
วิพากษ์วิจารณ์จนพระนี่ยับเลย
เดี๋ยวอ่านคำวิพากษ์วิจารณ์ให้ฟังนิดหน่อยนะฮะ
แต่คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนนะครับ

อาตมาเดินมาในซอยเปลี่ยวสะพายย่ามสีฟ้ามาด้วยนะฮะ
มาด้านหลังร้านสังขพันธ์ก็นึกมานึกว่ามาซื้อของ
มาซื้อของก็เข้าหน้าร้านสิฮะคุณสุพัสราฮะ
มาด้านหลังทำไมฮะนี่เขากำลังตากอะไรกันอยู่

นี่เห็นหัวแว๊บแบบนี้นะฮะ
นี่เป็นคลิปขณะที่พระสงฆ์รูปหนึ่งกำลังเดินอยู่ภาย
ซอยหลังร้านขายเครื่องสังขพันธ์ในตลาดเทศบาลตำบลอูทองอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
พระรูปนี้ด้อมมองเข้าไปในซอยอย่างช้า
แล้วก็มองดูลาดลาวรอบข้างก่อนจะเดินผ่านราวตากผ้าไป
แล้วก็ย้อนมาหยิบชุดชั้นในผู้หญิงที่ตากไว้
ใส่ลงในย่ามผ้าสีฟ้าที่สะพายมาด้วยล่ะของอัตมาเองนะฮะ
ซึ่งระหว่างหยิบชุดชั้นในก็มองซ้ายมองขวาอยู่ตลอดเวลา

มองขวามองซ้าย ท่านครับ
ท่านสงสัยเอาไปหลายตัวแน่เลยเนี่ยดูสิ
คือไม่มีใครเห็นแต่มีกล้องเห็นค่ะ จบ
กล้องเห็นชัดเจนเลยนะฮะหัวล้นของท่านนะครับ
หลังจากนั้นพระรูปนี้ก็เดินกลับไปทางเดิม
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ขึ้นรถต่อไป

ชาวเน็ตแชร์เรื่องนี้กันว่อนโลกออนไลน์
และแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ผมลองอ่านให้ฟังนิดนึงนะ ว่าไงบ้างคะ?
ศึกออกไปเถอะครับหลวงพี่ครับ

โอ้โหก็แรงเหมือนกันนะในโลกโซเชียลบอก
กรรมเวรกรรมสาธุนะท่านเอาไปเพื่ออะไรฮะอะไรเนี่ย
แล้วก็โอ้โหหลายอย่างนะครับท่านเอาไปปลุกเสกหรือเปล่า
หรือท่านหวังดีมีน้ำใจสงสัยฝนจะตก
ท่านเลยเก็บให้ไม่ให้มันเปียกฝน

เมื่อวานี้ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ก็พบกับนางสาวเกรดแดงกระโทก
อายุ สี่สิบ ปี ลูกจ้างร้านขายเครื่องสังขพันธ์
โดยเธอเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุ
เป็นช่วงเช้าของวันศุกร์ที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
โดยได้สังเกตเห็นพระรูปดังกล่าวเดินเข้ามาในซอยหลังร้าน

และก็สามารถเดินทะลุผ่านถนนระหว่างซอยได้
ก็ไม่ได้เอกใจสงสัยอะไรก็นึกว่าท่านจะเดินลัดทางนะฮะ
กระทั่งเจ้าของร้านขายทองร้านใกล้กันถามว่า
ใครเห็นชุดชั้นในของฉันบ้าง
ตากไว้บงราวตากผ้าเนี่ยมันหายไปไหนนะ
เอออยู่หลังบ้านเนี่ยไม่มีเลยนะฮะ
แต่ถามคนแถวนั้นก็ไม่มีใครเห็นนะครับ
พอไปเปิดกล้องวงจรปิดเท่านั้นดูตกใจสิครับ
เห็นคลิปนี้ปรากฏขึ้น
พระรูปนี้มาหยิบฉวยชุดชั้นในกางเกงในของร้านทองเข้าไป
จากนั้นเจ้าของร้านทองจึงเข้าแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อติดตามหาตัวจนทราบว่าพระรูปนี้จำวัดอยู่ที่วัดอูทอง

สอบถามเจ้าอาวาสถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นามัศกาลท่านทางนี้หน่อยครับ

มีเรื่องสอบถามและเชิญท่านดูคลิปหน่อยครับ
เจ้าอาวาสเห็นคลิปที่เกิดขึ้นก็ตกใจเหมือนกัน
แล้วก็ทราบเลยเพราะว่าเห็นหน้าชัดเจนพระที่ก่อเหตุ
มีชื่อว่าพระสุพศโรจนดิหลกอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เป็นพระลูกวัดซึ่งขณะนี้ได้ทำการศึกไปเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่วันเกิดเหตุออกจากวัดไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ

ท่านเจ้าอาวาสยังบอกเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ในเรื่องของคดีทางเจ้าทุกข์ไม่ติดใจเอาความอะไรแล้วนะครับ